คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องดีกันหน่อยดีไหม
วันนี้วันจะปีใหม่ไทยนะคุณเนาะ
พาไปดูพิธีสตวงกันหน่อยนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิธีที่สืบทอดมานานของล้านนา
หาดูได้ยากเหมือนกับว่าเป็นการส่งเคราะห์ปีเก่า
รับโชคต้อนรับปีใหม่ค่ะ

ให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะคะ

คือช่วงก่อนถึงปีใหม่เมือง

เขาจะมาร่วมกันทำพิธีส่งเคราะห์รับโชคโดยจะทำสตวงหรือว่าสดาขวัญค่ะ
เป็นการส่งเคราะห์ปีเก่ารับโชคต้อนรับปีใหม่
ซึ่งเป็นประเพณีล้านนาที่เขาสืบทอดกันมานานแล้ว
เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ
โดยสตวงส่งเคราะห์เนี่ยเขาจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม
โดยวัสดุก็คือจะมีกาบกล้วยใบกล้วยอาหารคาหวานรูปปั้นคน
แล้วก็อื่นอื่นที่ใช้ในการประกอบพิธีนี่ค่ะนี่ก็นั่งทำกันอยู่เลยนะ
ทำมือหมดเลยนะแล้วก็จะทำคู่กันกับขันสลุงเงินที่จะมีบายสี
แล้วก็มีสายสินมงคลรวมถึงน้ำขมิ้นส้มปล่อยข้าวตอกดอกไม้
แล้วก็สิ่งของที่เป็นมงคลต่างเอามาใส่ไว้ในขันเพื่อรับโชค
แล้วก็ยังมีขันครูด้วยนะคะขันครูเนี่ยใช้ในการประกอบพิธีส่งเคราะห์รับโชคค่ะ
ซึ่งปีนึงเขาก็จะทำกันแค่หนึ่งครั้งก็คือช่วงปีใหม่ไทยช่วงสงกรานนี่แหละ
เขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่โบราณการแล้ว

หาดูได้ยากมากในปัจจุบันนี้นะคะ
แต่ว่าก็อยากให้คนรุ่นใหม่
มาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมเก่าแบบนี้ด้วย

ใช่มีแต่คุณสูงอายุแล้วล่ะ
มาช่วยกันสืบสารหน่อยนะคะ